เอาภาพพรี เวด ดิ้งก่อน เอาภาพ เอา จริงมาหนึ่งสองสามเอาจริง เอาภาพ wedding เลย อะยัง ไงคะอะถามถึง ภาพ ภาพพรีเวดดิ้งเลยค่ะเป็นไงบ้างคะพรีเวดดิ้งอ๋อ อันนั้นก็ประกาศแล้วว่าจะต้องมีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับผมแต่จริงๆเราก็ไปถ่ายนิตยสารนิตยสารหนึ่งครับ
แต่งงานอะไรเงี้ยพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยครับ มันมีความเขินอายกันไหมคะแบบว่าเราเวลา เออตอนถ่ายเป็นไงบ้างบรรยากาศตอน
คือผมแค่ตื่นเต้นกับเวลาเห็นเขาแต่งเปลี่ยนแบบหลายๆชุดอะไรเงี้ย
คือเพราะว่าพอเขาเปลี่ยนปุ๊บเขาก็จะเดินออกมาให้เราเราก็จะดู
เราก็แบบเฮ้ยเราก็จะแค่บอกว่าชุดนี้สวยว่าเฮ้ยชุดนี้ดูดีชุดนี้อะไร
ทำแบบบิวเราเองอะไรเงี้ยเออ เรียกว่า ซ้อมพรีเวด ดิ้ง ซ้อม ก่อน มันมันเป็นmoment เหมือนว่าพาแฟนไปดู ลองชุดแต่งงานปะ เป็นmoment อย่างนั้นมะเหมือนลองไปดูแฟนลองชุดแต่งงานแล้วก็นั่งเออชุดนี้สวยเธอ เป็นเป็นการ ซ้อมแม้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็ไม่ ได้ถึงอะไรนะ สิ่งนี้สิ ชอบเสียงอะชอบเสียงก็ผมว่ามันก็มีความรู้สึกแบบนั้น
อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับว่าแบบคือเราไม่เคยเห็นเขาแต่งชุดอะไรแบบนี้ไงเออแล้วพอเราเห็นเราก็เอ้ยเออว่ะเฮ้ยสวยดีอันนี้สวยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนในฝันอะไรอย่างงี้ไหมครับ มันก็ไม่ไม่ถึงขนาดแบบในฝันหรอกแต่ว่าอย่างที่บอกอะมันก็แค่ตื่นเต้นว่าอ๋อ
ถ้าเขาแต่งชุดอะไรแบบนี้มันจะออกมาลักษณะแบบนี้
เนาะอย่างเงี้ยครับก็คุยกับเขาว่าแบบเฮ้ยชุดนี้สวยเป็นแบบนี้หนูใส่แล้วแบบเหมาะเนาะ
แสดงว่าเลือกไว้แล้วว่าวันจริงว่าน่าจะแบบเป็นชุดนี้นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แดน
วันจริงใช่ป่ะ แอบเล็งไว้ละ เออ แสดงว่า วันไหนคะ วันจริง อะแล้วคือวันไหนอะแสดง ใกล้หรือยังใกล้หรือ ยัง แต่ว่าวันจริงยังไม่มานะ
ใกล้หรือยังมัน ใกล้หรือยัง แดน เล็งละ ใกล้ไหมอะครับถ้าด้วยระยะเวลาผมคิดว่ามันควรจะใกล้แล้วล่ะ มันใกล้หรือยังคะ อืม
แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ได้วางอะไรเลย แต่ว่าแต่ผมคิดว่ามันใกล้
เราเริ่มคิด แล้วว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว เออ ผมคิดมาสักพักแล้วล่ะครับ อืมเออภายในปี นี้เลยไหมคะ ภายใน
แต่ไม่น่าจะเป็นปีนี้แต่แต่คิดว่าไม่น่าไม่น่าใช่ปีนี้แน่นอนครับ
แล้วปีหน้าก็มีลุ้น อะไร ถึงยังไม่ใช่ปีนี้เนี่ยมัน moment ความรู้สึกมาแล้วว่าเอ้ยมันน่าจะใช่ ปีสองปีสาม
ผมว่ามันไม่น่าจะเกินแบบ ถ้าเอาณณตอนนี้ก่อนนะ
ผมว่าไม่ไม่ไม่ไม่ควรเกินสามปีอะ อืมแต่มันอาจจะเร็วกว่านี้หรือเปล่า
ไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้กันเกิดขึ้นเลยครับแต่ว่า
ถ้าแบบ ทุกคนถามเราเราก็เราก็ตอบว่าเราเรามีเรื่องอะไรอยู่ในใจ

ความรู้สึกพาไป ความรู้สึกพาไปว่าคนจะจุด อะไรนะครับ

แต่ว่ามันก็มันก็มีเรื่องของการต้องเตรียมตัวหลายๆ
อย่างด้วยอะไรเงี้ยครับ ทำไมเราเตรียมตัวดีจังเลย
เราก็อยากให้มันแบบออกมาเป๊ะที่สุด
อะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบ เอ่อถ้าสมมติถ้าจะแต่งงานสักทีมันก็ต้องพร้อมที่สุด
ไม่น่าจะไม่อยากให้มันเกิดปัญหาหลังจากนั้น
อะไรเงี้ยครับ อะไรนะครับ พี่แดนพร้อมกว่าแพตตี้ป่ะ เหมือนพี่แดนแบบมีความพร้อมมากกว่าแพตตี้

เราวางรากฐานไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการ

ที่มันต้องมันต้องจัดสรรหลายส่วนครับ
เออจริง ๆ ผม เราดูว่าจะเรียกแพงหรือว่าเรากังวลไปเอง เออ

แต่ถ้าแพงก็ก็คิดว่ามีจ่ายอยู่
โม้เล
ซอร์ไพรส์น้องด้วยเหมือนแบบ

ก็จะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยฮะ

ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นสคริปต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่น้องเขาก็
เป็นอย่างนี้แหละเขาก็ชอบมีอะไรหลุดๆมาแบบนี้เสมอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ

โอเคนะครับ ขอบคุณ มากเลยครับ พี่มีความสุข ครับโอเคครับ มีความสุข